ไปที่ลำปางค่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องสลดที่มันเกิดขึ้นนะคะ
พ่อแม่เชื่อเหมือนเดิมค่ะว่าเป็นเพราะวัคซีน

น้องนักศึกษาอาชีวะเป็นผู้หญิงอายุสิบหกปีเท่านั้นนะคะ
น้องฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สอง

เกิดแบบนี้อีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
น้องผู้เสียชีวิตชื่อว่าน้องออนจิราจรุนโรธณอยุธยาหรือว่าน้องอุ้ม

เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก
วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางนะคะ

ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดศรีล้อมที่ตัวเมืองลำปางนะคะ
มีครอบครัวญาติเพื่อนก็มาให้กำลังใจกับทางครอบครัว
แล้วก็มาร่วมไว้อะไรน้องส่งน้องนะคะ
พ่อแม่ของน้องอุ้มเนี่ยบอกว่า
พ่อแม่ของน้องอุ้มบอกว่าลูกสาวฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรก
ก็คือหกตุลาคมอาการปกติ
ฉีดวัคซีนเข็มที่สองก็คือเหมือนเดิมไฟเซอร์
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมห่างกันกี่วันคะสักประมาณ ยี่สิบ วัน
หลังจากฉีดเสร็จปุ๊บ อาการปกติ น้องกลับบ้าน
แต่ช่วงสายของ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคม
น้องเริ่มมีอาการคล้ายกับคนท้องเสีย
เริ่มอาเจียนถ่ายเหลว
แต่ทีนี้ตอนนั้นคุณแม่คิดว่า
น้องน่าจะมีอาการของอาหารเป็นพิษ

แต่ลูกอาเจียนเป็นระยะระยะตลอดทั้งคืน
จนกระทั่งเริ่มมีอาการอ่อนเพลียเห็นได้ชัด
ทีนี้สิ่งที่แม่ทำคือให้ทานยาพาราทุกสี่ชั่วโมง
เกลือแร่ซื้อยาแก้อาเจียนมาให้น้องทาน
อาการท้องเสียเริ่มลดลง
แต่อาการอาเจียนยังคงดำรงอยู่ยังคงมีค่ะ
กระทั่งวันที่สามสิบตุลาคมนะคะ
น้องเริ่มมีอาการอ่อนแรงคราวนี้หายใจติดขัด
ลุกขึ้นไม่ไหวเลยกระทั่งบ่ายสองโมง
อาการลูกไม่ดีค่ะคุณแม่ก็เลยตัดสินใจ
โทรไปแจ้งขอรถโรงพยาบาลมารับตัว
มารับตัวน้องที่บ้านไปส่งที่โรงพยาบาลลำปาง ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลค่ะ คุณหมอนำตัวน้องเข้าห้อง
เฉินตรวจร่างกายแล้วก็บอกว่าโอ้โหน้ำตาลในเลือด
น้ำตาลในเลือดสี่ร้อยทีนี้แปลว่าอะไร
เลือดเนี่ยเกิดภาวะเป็นกรดคราวนี้น้องเริ่มหายใจเองไม่ได้
ต้องเจาะคอใส่ท่อช่วยหายใจให้น้องค่ะ
คุณแม่บอกว่าลูกนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนึ่งคืน
คราวนี้หมอบอกว่าลูกติดเชื้อในกระแสเลือด
ดันต่ำหัวใจเต้นผิดจังหวะต้องใช้เครื่องปั๊ม
เครื่องช่วยหายใจ กระทั่งเช้าวันที่สามพฤศจิกายน
ลูกเสียชีวิต เบื้องต้นทางคุณหมอบอกนะคะ
บอกว่าอันนี้บอกกับคุณแม่นะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตของน้องเกิดมาจากหลอดเลือดในปอด
มีริ่มเลือดอุดกั้นร่วมกับการติดเชื้อในกระแสเลือด
อาการแบบนี้เอ้า นี่คือคุณหมอบอกด้วยปากเปล่า
ไม่น่าจะเขียนไปในเนี่ยนะคะในใบเนี่ยดูสิ
นี่ดูนะคะริ่มเลือด อุดปอดสองข้าง

แต่คุณแม่บอกว่าสิ่งที่คุณหมอบอกปากเปล่าคือ
อาจเกิดมาจากผลข้างเคียงของวัคซีน
อันนี้คุณแม่บอกเรานะคะเดี๋ยวลองฟังคุณแม่ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยผลการตรวจของคุณหมอเขาระบุสาเหตุออกมาเป็นยังไงคะ

ก็หมอเขาก็พูดกลางนะครับนะ
เขาก็บอกว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากการรับวัคซีน

เขา ในใบมรณบัตรเขาเขียนว่า

แต่ว่าเขาก็ต้องรอผลชนสูตรฉบับเต็ม
ซึ่งทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง
นี่ค่ะ คือมันแปลกไหม
คุณแม่บอกว่าตอนที่คุณหมอมาบอกแม่

เบื้องต้นเนี่ยไม่ได้ระบุเรื่องของวัคซีนเลย

คุณผู้ชมลองอ่านดูนะคะหน้าจอของท่าน
น้ำตาลในเลือดสูงถึงสี่ร้อย
ทั้งที่คนในครอบครัวไม่มีใครมีกรรมพันธุ์การเป็นเบาหวานนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อยากให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอย่างน้อย
คุณแม่บอกว่าช่วยเยียวยาครอบครัวหน่อยได้ไหม
กับการที่คุณหมอระบุหรือไม่ระบุ
ในสิ่งที่คุณหมอพูดลงไปในใบชนะสูตรเนี่ยมันมีผลต่ออะไรคะ

หลายกรณีครับใช่ไหมคะเขามาบอกกับผมเองเลยฮะ
บอกว่าตอนพูดเนี่ยคุณหมอพูดนะคุณหมอพูดเรื่องจริง
แต่ตอนจะหลดปากกาเขียนเนี่ยอันนี้นะพี่ต้นนะ
ที่เราเคยคุยกันก็คือก็ต้องเข้าใจคุณหมอ
ก็ไม่มีใครอยากโดนผูกมัดแบบนี้นะเดี๋ยวจะมีงานงอกสร้างงานสร้างอาชีพอะ